เขาบอกว่าตลกเนี่ยตลกนะแต่ไม่ได้ตลกตลอดเวลา

เพราะว่าตลกแห่งยุคคุณดาวขำมิน
เขาไปโดนตำรวจทางหลวงที่สกลนครเนี่ยค่ะ
โบกเรียกเนื่องจากว่าขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดไว้

เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ ไม่แล้วพี่จะเอาไปทำอะไรครับ ไม่ให้ผมไม่ให้จะออกไปสั่งผมมั่วซั่วได้ไงล่ะครับในเมื่อผมไม่ได้ขับเร็ว ผมจะออกไปสั่งให้ เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวภาพถ่ายมา
คุณก็รับไปสั่ง ไม่เอาคุณก็ไปเอาคุณไปเอาใบสั่งคุณไปเอาหลักฐานมาก่อนครับ อ่าโอเคได้ครับได้ครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ผมไม่ได้พูดอะไร ก็ผมบอกว่ารถนั้นยังขับมาไม่ถึงร้อยแล้วผมมาพี่ไม่จับกระบะคันหน้าหรอครับ มาก่อนผม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดู ถ่ายเลยครับไม่มีปัญหาครับ ท่านอย่าท่านอย่าไปพูดเลยผมเอาตามกล้องที่เขายิงมา ไม่ใช่ว่าผมจะไปจับมั่วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ให้เหมือนกันผม อะเนี่ยคุณผู้ชมมีการโต้เถียงปะทะคารม

อารมณ์รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดนะ

ก็มีการปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่ค่ะ

หลังจากที่ปะทะคารมกันในรถเรียบร้อย

ทำไมผู้กองถึงเรียกตรวจเฉพาะรถตู้ของเขาคันนี้คะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันนะคะว่า
กล้องมันตรวจจับความเร็วของรถตู้คันนี้
อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช้ความเร็วได้ไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ช่วงนี้กันค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หนูอยู่ตรงไหนไม่รู้ค่ะค่ะ ค่ะ อยู่ๆเขาก็แจ้งข้อหาว่าเราขับรถ เร็ว แต่ว่าคือรถกระบะคันหลังเขาก็ขับเร็วกว่าเราแต่เขาก็ไม่โบกนะคะเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้โบก มีภาพถ่ายให้ดูนะครับไม่ต้อง ห่วงนะครับ ไม่ ดูแล้วครับคุณขับ
อันนี้ค่ะผู้หญิงคนในคลิปที่อัดวิดีโอไว้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าคันหลังรถตู้ขับเร็วกว่าอีกแล้วก็แซงเข้าไปด้วย
แต่ว่าไม่ได้ถูกโบกเรียกแต่รถเขาโดน
หลังจากนั้นนะคุณดาวขำมินค่ะลงจากรถตู้เลย
แต่ว่าไม่ยอมยื่นใบอนุญาตขับขี่ให้เจ้าหน้าที่

แต่ว่าไม่ยอมก็คือถือไว้ในมือค่ะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขียนใบสั่งจดเอาไปประมาณนี้
พร้อมกับเร่งให้เจ้าหน้าที่ออกใบสั่งเร็วด้วย

เขาไม่ได้ขับรถเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ

เนี่ยรถเขาขับความเร็วเกิน
เอาใบสั่งมาผิดก็ว่าไปตามผิด
ครับ เออเขาไม่ได้อะไรนะแต่เขาแค่อยากดูหลักฐานว่าเขาขับเกินจริงหรือเปล่า
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะปะทะคารมกันเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามไปเลย
คุณดาวเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับนะ
ว่าหลังจากที่ถูกตำรวจเรียกเนี่ย
เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจเนื่องจากว่าเขารีบด้วยนะจะไปทำงานต่อใช่ไหม
แล้วก็เขาก็เลยทวงถามเหตุผลว่าทำไมรถตู้ของเขาถึงโดนจับ
เพราะว่ามันมีรถอีกคันนึงที่เป็นรถกระบะขับเร็วเหมือนกันแล้วขับแซงเขาไปด้วย
แต่ว่ารถกระบะคันนั้นตำรวจไม่เรียกแล้วก็เรียกแต่รถตู้ของเขาคันเดียว
แต่กลับได้รับคำตอบจากตำรวจบอกว่าก็กล้องตรวจจับความเร็วจับได้เพียงคันของคุณดาวขำมินเท่านั้น
ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่พอใจเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าสำหรับกฎหมายแบบนี้
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณดาวขามินกันค่ะ
เขาตอบว่ากล้อง กล้องจับได้แต่คันนี้ ผมก็บอกว่ารถห่างกันไม่ไกลเนี่ยนะครับ แล้วจับไม่ได้คือจับผมอะผมไม่ว่าหรอกมาตรฐานก็คือ ผมเพิ่งจะเคยเจอกับตัวเองว่าในคลิปที่เขาบอกไม่มีมาตรฐานแต่ไม่ได้เป็นทุกที่หรอกผมไม่มีไม่เคยมีความเกลียดชังตำรวจเลยนะไม่เคยเพราะว่าผมก็ทำงานช่วยตำรวจ
เอาล่ะอย่างที่บอกแหละเขาบอกว่าผิดเขาก็ว่าไปทำผิดนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปจ่ายค่าปรับตามปกตินะ